วันนี้อากาศร้อนอีกแล้วนะคะแต่ว่าร้อนสู้ข่าวนี้ไม่ได้อย่างแน่นอน
สำหรับลำไยหายทองคำจู่ก็งานเข้าซะอย่างนั้นเลยนะคุณ
เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่นะคะจากวัดหนองยาวใต้อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
โชว์ตัวใช่ค่ะไม่ไปโชว์ตัวนะคะในวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นคิวของลำไยหายทองคำทำการแสดงตั้งแต่สองทุ่มจนถึงเที่ยงคืน
ค่าจ้างเนี่ยแสนสองแล้วก็จ่ายมัดจำไปแล้วสามหมื่นค้างอยู่อีกเก้าหมื่น
แต่ในวันนั้นคณะของลำไยกลับไม่ไปแสดงตัว
หายเลยใช่โดยทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ได้รับคำชี้แจงจากนายประจักรชัย
เพราะว่าคนจดคิวงานระบุวันผิดคือจากสี่มีนาคมเขาระบุวันเป็นสี่เมษายน
คือมันผิดเดือนไงคุณแล้วตัวเองก็เพิ่งจะมาทราบว่าผิด
คือนัดวันผิดเนี่ยล่วงหน้าเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นเอง
แล้วก็ได้ติดต่อไปยังเจ้าภาพงานแล้วก็รับผิดชอบ
โดยการคืนเงินมัดจำทั้งหมดให้
พร้อมกับให้ศิลปินในวงคนอื่นแสดงให้ฟรีตลอดทั้งคืนในวันงาน
และจะหาคิวลำไยมาแสดงให้ฟรีอีกครั้งในภายหลัง
หากทางผู้จัดงานติดต่อมาบอกวันล่วงหน้า
โดยหลังจากนี้ค่ะยินดีจะเข้าไปพูดคุยหากคู่กรณีต้องการเจรจา
คุณผู้ชมคือเอาจริงนะ
คิวของลำไยหายทองคำเนี่ยเขาบอกว่าเจ็ดวันเนี่ยเต็มเจ็ดวันเลย
ก่อนหน้านี้เนี่ยลำไยพักการโชว์ตัวการร้องเพลงนี้ไปพักหนึ่ง
เพื่อที่จะไปแสดงภาพยนตร์ของเธอเรื่องแรกของเธอ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหันกลับมาขึ้นโชว์อีกแล้วร้องเพลงอีกแล้วนะคะ

ทางผู้จัดงานก็อาจจะสับสนนิดหน่อย
คือเขาก็ยอมรับผิดนะในส่วนที่ผิดไปนะคะ
แล้วก็มีการชดใช้ต่างที่เกิดขึ้นแล้ว
ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็อยากให้คุยกันแล้วกัน